บ้านเราที่โคราชบ้านเอ๋งเงินก่อนเลยนะจ๊ะ
ไปดูวิถีชีวิตของคนด่านเกวียนกันหน่อยเขาอยู่ยังไงเขาทำอะไรกินกันคะ
นี่คุณผู้ชมพาไปเรียนรู้วิถีชีวิตของคนโคราชบ้านด่านเกวียนกันหน่อย

ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะเขาจัดโครงการพัฒนาการจัดการโลจิสติกและซัพพลายเชน
เครื่องปั้นดินเผาต่อการส่งเสริมอัตลักษณ์และสินค้าเชิงวัฒนธรรมตามวิถีชีวิตชุมชนบ้านด่านเกวียน
ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา

ว่ากันว่าเป็นโครงการเพื่อยกระดับศักยภาพเศรษฐกิจและกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะ
ทางมหาวิทยาลัยได้นำเครือข่ายชาวบ้านนอกพื้นที่เดินทางไปศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตคนด่านเกวียน

ได้มาชมฐานการเรียนรู้ต่างอย่างเช่นนี้เลยก็คือผ้ามัดยอม

นะหรือรวมไปถึงเทเบิลแวร์จากภาชนะดิน

เอามาทำเป็นจานเป็นชามเป็นเครื่องปั้นดินเผา
รวมไปถึงเครื่องหอมจากดิน

บอกเลยว่าหลายคนยังไม่รู้

รวมไปถึงคนด่านปั้นดิน
เขาอยู่กันยังไงเขามีชีวิตยังไงเนี่ยไปเรียนรู้กัน
แต่ถ้าพูดถึงด่านเกวียนแล้วไม่พูดถึงเครื่องปั้นดินเผาไม่ได้ ไม่ได้
เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านด่านเกวียน
ซึ่งทุกวันนี้ก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือออกแบบให้มันสวยงามทันสมัย
แล้วก็ต้องมีความสวยงามแข็งแกร่งทนทาน
ผิวสัมผัสเนี่ยนะคะจะต้องมีเอกลักษณ์
ด้วยความที่มันมีความมันวาว
แล้วก็ออกแบบเห็นไหมหลากหลายรูปแบบ
ดั้งเดิมก็มีแบบสวยเก๋ก็มี
ชาวบ้านด่านเกวียนเนี่ยเขาจะนำดินเหนียวเนื้อละเอียดที่มันขุดมาจากริมฝั่งแม่น้ำมูล
เอามาใช้ดินมันจะเนื้อเนียนนะ
เขาต้องหาพื้นที่หาจุดที่มีเอกลักษณ์ของดินเนี่ยนะ

ไม่ใช่ ไม่ได้แล้วมันก็เป็นดินเฉพาะพื้นที่พื้นถิ่นด้วยเขาถึงโด่งดังไงคะ
นอกจากนี้แล้วนะชาวบ้านเนี่ยยังได้ไปเรียนรู้ในฐานเสียงดนตรีจากดินด้วย

นั่นก็คือเครื่องดนตรีที่ทำมาจากดิน
หลายคนอาจจะยังไม่รู้นี่คือโทนโคราชนะคะ

โทนโคราชเนี่ยเขาใช้ดินด่านเกวียนมาปั้นเป็นตัวโทนมโหรี แล้วหนังโทนเนี่ย อ๋อเหรอ
หนังด้วยหนังงูเหลือม เอาที่เห็นเมื่อสักครู่

มีหนังลูกวัวด้วย หนังแพะด้วย ใช่ ความน่ากลัว ใช่ค่ะ อ๋อหนังลูกวัวมันจะซอฟต์ลงมานิดนึง ซอฟต์ความเอ้ยแต่ผมว่าเสียงมันจะต่างกัน หนังแต่ละสัตว์แต่ละชนิดมันจะต่างกันแต่ดูเนี่ยไปดราม่านะคุณผู้ชมนะมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เขาทำกันมาเนิ่นนานแล้ว
เวลาตีเนี่ยเสียงมันจะดังกังวานเสียงจะไพร้อมากเลยนะคะ
เป็นที่มาของจังหวะเสียงดนตรีด้วยนะ
ราคาจับต้องได้ สองพันถึงสี่พัน บาท
ดิฉันว่าคุ้มค่าเหมาะสม
เพราะปั้นด้วยดินแล้วเป็นงานแฮนดเมส
ดิฉันเนี่ยได้ลงเสียงรายการลักษณะไทย
เป็นรายการสารคดีสั้นที่บ่งบอกความเป็นไทย
ก็ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับโทนไว้ด้วย
พูดเลยว่ามันเป็นของที่มีมูลค่าของเมืองไทยเรา
สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่ที่อื่นทำไม่ได้
แต่จะหาซื้อหากันเนี่ยนะ สองถึงสี่พัน บาท

อาจจะมีขนาดเล็กกว่านี้ที่ทำเป็นที่ระลึก

ตอนนี้สองร้อยเอาไปก่อนได้ไหม
เรื่องเงินเรื่องทองนี่ไม่ได้เลย
แต่นำให้คุณผู้ชมได้ดูว่าวิถีชีวิตคนด่านเกวียนเขาเป็นอย่างไร